เริ่มรายการมาก็มีแต่เรื่องหนักเลยนะคะ

ซึ่งวันก่อนเนี่ยก็ได้ควงภรรยาคุณแน็ตค่ะ
แล้วก็เพื่อนในวงการไปทำบุญเลี้ยงอาหารกลางวัน
เด็กผู้พิการที่บ้านนนทภูมิ

ปัญหากับบ้านในเครือวิกหมอชิดด้วยนะ

มีข่าวมานะว่าต้องยื่นหนังสือลาออกเลย
จากเก้าอี้ผู้บริหารกระทันหันค่ะ

ประสบการณ์การทำงานร่วมกับคนอื่นบ้าง

เพิ่มขึ้นค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยจ้ะ

ก็เพิ่งยื่นใบลาออกไปเมื่อ

เบื้องหลังเป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักนะครับ
แล้วก็ใช้ใช้เวลาใช้ความตั้งใจใช้
พยายามหลายอย่างในชีวิตเนี่ยค่อนข้างเยอะมากมันเสียเวลาทั้งชีวิตของเราไปไปเยอะเลยเอาง่ายๆคือเวลาดูลูกเนี่ยไม่มีส่วนละครที่ถ่ายอยู่ของช่องเจ็ดสีเองเนี่ย เพิ่งปิดกล้องไปเราเราอยู่กับช่องมานาน

รู้จักนิสัยใจคอช่องอยู่
ผมว่าไม่น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะแบบนั้น

ยาวนานมากถึงเวลาก็ยัง
แฮปปี้อยู่ถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานกัน

ก็ยังแฮปปี้จากกันดีไม่มีปัญหาใด